ประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ นายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนายจตุพัฒน์บุญพัฒรารักษาหรือว่าไผ่ดาวดินค่ะ
ในที่สุดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาแล้วนะคะแต่ว่ามีเงื่อนไข
จำเลยทั้งสองคนทำกิจกรรมใดอันจะเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนายจตุรพัฒน์บุญพัฒรรักษาหรือภัยดาวดิน
สองแก่นำกลุ่มราศดรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาแต่ศาลก็มีเงื่อนไข
จำเลยทั้งสองทำกิจกรรมใดอันจะเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
พร้อมทั้งห้ามเดินทางออกนอกประเทศและต้องเดินทางมาศาลตามนัด
ท่ามกลางมวลชนกว่าร้อยคนเดินทางมาให้กำลังใจที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ภัยดาวดินบอกว่าตื่นเต้นที่ได้รับอิสรภาพตอนนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว
ต้องขอคุยกับทีมงานและน้องที่ร่วมอุดมการ
ส่วนหลักเกณฑ์ที่ได้รับการประกันตัวอย่างที่ทราบกันตามข่าวเนี่ยนะคะ
เป็นอำนาจของศาลไม่ก้าวไก่ค่ะ

ได้ออกมาแล้วก็ยังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำ

ทนายอานนท์และแก่นำคนอื่น
ยืนยันว่าจะไม่หยุดเคลื่อนไหวจนกว่าทุกคนจะได้รับอิสรภาพ
ขอบคุณศาลที่เคารพสิทธิ์ในรัฐธรรมนูล
อยากให้ปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดที่อยู่ในเรือนจำด้วยค่ะ
รับว่าอยู่ในเรือนจำรู้สึกกดดัน
หลังต้องถูกกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการว่าติดโควิด

ยิ่งตอนนี้นอกจากสูญเสียอิสรภาพในคุก มันยังถูกโควิดทับอีกชั้นหนึ่ง อย่างผมเนี่ยถูกกักตัวสามรอบรอบละสิบสี่วัน หมายความว่าเราจะไม่เห็นสายลมแสงแดดเลย

ขณะที่ประเด็นโควิด สิบเก้า เนี่ยลามมาเป็นประเด็นการเมืองไปแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็มอบอำนาจให้ทนายความส่วนตัว
เดินทางแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำ
ดำเนินคดีกับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
กรณีที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จไลฟ์สดผ่านเฟซ
ชื่อมงคลกิจสุขสินธารานนท์เมื่อ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งนายมงคลกิจเนี่ยได้พูดในไลฟ์สดค่ะ
บอกว่านายศักดิ์สยามไปเที่ยวผับย่านทองหล่อเมื่อปลายเดือนมีนาคม
ทำให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่อมีผู้ติดเชื้อหมื่นกว่าคน
นายศักดิ์สยามยืนยันว่าไม่ได้ไปเที่ยวและทำให้เกิดคลัสเตอร์ที่นายมงคลกิจกล่าวหา
การกระทำดังกล่าวทำให้ได้รับความเสียหายและเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นอกจากนี้นายศักดิ์สยามก็ฟ้องเอาผิดกับบริษัทสื่อบางสำนัก
และอีกสองพิธีกรที่จัดรายการช่วงข่าวค่ำ
ที่มีการเผยแพร่ทางสื่อโทรทัศน์และเว็บไซต์ยูทูปบนช่องดังกล่าว
ว่านายศักดิ์สยามไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อจนทำให้เกิดการระบาดนะคะ
ก็มีปฏิกิริยากลับมาจากนายมงคลกิจและนายฉายบุญนาคประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
นายมงคลกิจบอกว่าอยากได้รับหมายสารเร็วเพราะจะได้อาศัยอำนาจศาลในการเรียกพยาน
และตรวจสอบไทม์ไลน์ของทุกคนที่ใกล้ชิดรัฐมนตรี
ส่วนนายฉายบอกว่าที่ผ่านมานักการเมืองและบุคคลสาธารณะ
ก็มักใช้วิธีฟ้องปิดปากเพื่อต้องการให้ข้อเท็จจริงอ่อนแรงแล้วก็เงียบลงค่ะ